มาดูเรื่องของอุบัติเหตุ

เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดกลับรถแห่งหนึ่งในอุดรธานี

ขับมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ

เพื่อที่จะกลับรถเลนขวาสุด

ลูกศรของเราก็คือออกมาจากถนนริมด้านซ้ายสุด
เพื่อที่จะเข้ามากลับรถเลย

คือรถคันที่บันทึกภาพไว้ได้นี่แหละเป็นคันที่ชน

แต่ถ้าเบี่ยงเข้าขวาก็ไปชนรถเก๋งซึ่งกำลังกลับรถอยู่เหมือนกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจุดกลับรถในอุดรธานีนะคะ
เจ้าของรถเขาบอกว่าขับมาจากสกลนคร

ถนนนี้คือเส้นทางถนนนิตโย
บริเวณด้านหน้าตลาดเมืองทองอุดร
แวนสี่ประตูเลนซ้ายสุด

จะมากลับรถฝั่งตรงข้ามแบบกระทันหันทำให้เจ้าของคลิป
ซึ่งขับมาทางตรง คนชนเข้าอย่างจังอย่างที่เห็นค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งคลิปนะคะเป็นอุบัติเหตุที่สร้างความตื่นเต้น ระทึกหวาดเสียว
เด็กชายสองคนค่ะวิ่งออกมาจากลานจอด
เด็กชายเสื้อสีขาวในภาพวิ่งออกมาบนถนน
โดยไม่ทันได้มองรถนะคะถูกรถเก๋งพุ่งชนอย่างจัง
ตัวเด็กนี่ปลิวลอยขึ้นไปแล้วก็ตกลงมาที่พื้นค่ะ
หลังเกิดอุบัติเหตุผู้ใหญ่พยายามรีบวิ่งเข้ามาดูเหมือนกันนะ
เด็กชายคนนี้ลุกขึ้นนั่งได้ตามปกติไม่เป็นอะไรค่ะ
โอ้โหกระเด็นไปแบบนั้นแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ

แต่ก็ต้องพาเด็กไปตรวจร่างกายนะ